ร้อนมากแล้วเขาก็หายใจไม่ออก
มันแน่นแล้วก็ตาเนี่ยเขามองไม่เห็นแล้ว
เขาก็เกร็งเกร็งพอเกร็งปุ๊บตาเขาก็เหลือกเลย
เหลือกคือแบบเหมือนกับตาเขาจะออกมานอกเบ้าแล้วอะ

อืมนอนดิ้นเลยน่ากลัวมากแต่แม่ยังไม่เท่าไหร่เพราะแม่นอนอยู่ข้างบน
แต่แม่เขามันนิ่งไปแล้ว แม่เขานิ่งไปแล้ว แต่ลูกยังยังยังคุยได้อยู่ อยู่ห้องไอซียูทั้งคู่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

เราจะคุยกันเรื่องของยาดองเหล้าสูตรมรณะยาดองเหล้าที่ใส่คังคกรากสามสิบเข้าไปนะฮะ
หรือว่ายาดองเหล้าสูตรลุงนัทที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีทำให้มีคนบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตจากการที่ไปซื้อมาดื่มนะครับเดี๋ยววันนี้จะคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าเออเรื่องนี้เนี่ย เราจะต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าการไปซื้อยาดองเหล้ามาดื่มมากินกันเนี่ย
มันจะควบคุมดูแลกันได้ยังไงบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เจ็บ แล้วก็ตายในขณะนี้นะครับ
มันมีอะไรในยาดองเหล้าสูตรลุงนัทบ้างนะครับแล้วลุงนัทตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ผมตรวจสอบล่าสุดนะครับจากทางสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ซอยสถาพรหมู่สามตะบนเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ณขณะนี้ผู้ที่ไปซื้อยาดองเหล้า สูตรของลุงนัทที่ว่ากันว่ามีคังคกผสมอยู่ด้วยเนี่ย
มีไม่มีเดี๋ยวคุยกับคนในพื้นที่นะฮะอยู่กับเราที่ถามตรงนะครับ
ตกลงแล้วตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะคือนายประหยัด พันเมืองอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
อีกคนนึงคือนายวินัยพรมศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี ผู้ที่มีอาการนะครับจนถึงขั้นบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ไปดื่มยาดองเหล้า มรณะนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์วันนี้วันอังคารยังไม่รู้สึกตัวนะฮะ
ฟื้นรู้สึกตัวขึ้นมาได้ไม่แน่ใจว่าไอ้สารพิษต่างที่อยู่ในยาดองเหล้าที่ดื่มเข้าไปเนี่ย
จะมีผลกับดวงตาหรือไม่อย่างไร อาจจะมองไม่เห็นอาจจะตาบอดก็ได้นะแต่
จะมาคุยกับเราด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่เป็นนักวิชาการ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเภสัชศาสตร์
ก็จะมาให้ข้อมูลด้วยนะครับ สามท่านนะครับอยู่กับผมที่ถามตรงๆในวันนี้นะครับ
มีคุณกมลทิชาชูศรี หรือว่าน้องอาร์มน้องอาร์มเป็นหลานสาวของคุณยายบุญเรืองนะครับ
อีกท่านหนึ่งคือ คุณวิพาดาเทพพิทักษ์ เป็นตัวแทนผู้ดูแลหมู่บ้านในพื้นที่เกิดเหตุ
และอีกหนึ่งท่านนะครับดรวีรพงศ์ประสงค์จีนหรือว่าหมอแกงนะครับ
อาจารย์ประจำคณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ยังไม่ฟื้นค่ะยังไม่รู้สึกตัว
มีแค่ล่าสุดคือแค่กระดิกเท้าอย่างเดียวค่ะแต่ก็ยังไม่ลืมตายังไม่ตอบสนองอะไร

แต่ยายมีอาการตั้งแต่วันเสาร์ คือวันเสาร์ยายเขาจะเหมือนแบบ ไม่มีแรงอะค่ะ

แล้วเขาก็นอนทั้งวันเลยค่ะซึมทั้งวันเลย
แล้วพอมาวันอาทิตย์ยายก็น็อกไปเลยค่ะล้มไปเลย

เดินเหินในซอยทุกคนในซอยจะเห็นแกหมด

ไม่ได้ทำงานอะไรละ อืม ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
แต่เดินเหินได้ปกติ ใช่ค่ะ
ดื่มยาดองยาดองเหล้า
ซึ่งปกติแกไม่เคยดื่มร้านนี้

ใช่แล้วก็ไม่เป็นประจำอะค่ะ
คือจะไม่ใช่ยาดองที่แกดื่มเป็นประจำครับ

แต่วันนั้นไม่ทราบว่าแกไปดื่มตอนไหน
แล้วไปเจออีกทีคือตอนแกล้มไปแล้ว
แสดงว่าคุณยายต้องไปซื้อมาตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหม
ถ้าที่น้องอาร์มเล่าให้ฟัง น่าจะแอบไป
หรือไปวันไหนก็ไม่รู้แหละเอาเป็นว่าแต่เห็นอาการคุณยายตั้งแต่
วันเสาร์ ใช่ค่ะ วันเสาร์ อ่า
วันเสาร์คือเริ่มมีอาการ

บ่นนะคะว่าแบบปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างนี้

ใช่แกซึมไปเลยค่ะวันนั้นแกนอนทั้งวันเลย

ตอนแรกหนูไม่รู้แต่คุณแม่ค่ะเพิ่งไปเจอว่าอาเจียนใส่ตะก้าไว้

วันอาทิตย์หนูไปเจออีกทีคือน้องมาตามบอกว่าไปดูยายหน่อย

ใช่ คนที่สามหลังจากที่สองคนแรกไปโรงพยาบาลแล้ว

ไม่ใช่ ค่ะคือ คนที่โคม่าตอนนี้ค่ะ ไม่ใช่อันนี้คือคนเจ็บ

คนที่สามเนี่ยคือบ่ายโมงมีน้องมาบอกอามว่าไปดูยายที่บ้านหน่อย

แล้วก็ตัวออกจะเย็นๆหน่อย

แล้วหนูก็เลยไปเรียกข้างบ้านให้มาอุ้มยายขึ้นเตียงหน่อย
แล้วเขาก็เรียกเขาก็อุ้มอุ้มใหญ่ข้างบ้านแล้วเขาก็เรียกป่อเต็กตึงมา

ยายไม่รู้เรื่องแล้วค่ะคือเขาน็อกไปแล้วค่ะแล้วเขาก็ค้าง อย่างเดียวเลยค่ะ
แต่ตอนที่ปติ๊กตึงอะเขาบีบมือคุณยายอะครับ
ยายตอบสนองคือยายบีบกลับ บีบกลับตลอด
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่ายายดื่มไปซื้อยาดองลุงนัทมาดื่ม
มารู้อีกทีตอนที่ถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเอาออกมาจากกระเพาะค่ะ
แล้วก็คือมีแต่ยาดองเป็นสีเดียวกับที่เอาไปให้ตรวจอะค่ะ

ก็คือในในบ้านไม่เจอแต่ไปเจอในกระสอบที่แกเก็บขวดไว้ค่ะ อืม

ใช่เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ ที่ว่าเหล้ายี่ห้อหนึ่งค่ะนั่นแหละ
ผมได้ยินตามข่าวคืออย่าง ท่านหนึ่งที่เสียชีวิตนะคุณพี่วิพาดาคุณหมอแกง
คุณประหยัดพันพันเมืองเนี่ยทางภรรยาบอกว่าสามีดื่มไปสิบห้ากั๊ก กั๊กก็คือ

แต่ของคุณยายเนี่ยเจอหนึ่งแบน มัน ก็จะใหญ่กว่าใช่ แต่ว่า

ไม่ค่ะเหลือแค่นิดเดียวซึ่งหนูก็ส่งให้ทางโรงพยาบาล
เพราะว่าหนูก็ไม่เห็นว่ายายกินหรือเปล่ายายดื่มเข้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าตอนที่รถโรงพยาบาลมารับ
คุณหมอถามหนูอย่างเดียวเลยว่าได้ดื่มกับสองคนแรกไหม
ซึ่งหนูตอบไม่ได้หนูบอกเลยว่าหนูไม่ทราบ

ซื้อหรือเปล่าไปกินด้วยกันหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ

จากสองคนสามคน ไปเป็นสิบกว่า

ตอนนั้นปั่นป่วนเลยไหมคุณพี่พิรา ป่วนค่ะตั้งแต่เช้า

ตั้งแต่สองคนแรกเลยที่นำส่งโรงพยาบาล

ก็คนแรกสองคนแม่ลูก

เขาก็ทานตัวนี้เหมือนกัน

แต่แม่ไปถึงแม่น็อกแล้ว

แต่ลูกชายยังพูดได้อยู่
เขาก็บอกว่าเขามีอาการร้อน

แล้วเขาก็เอาวิ่งไปเอาน้ำในโอ่งมาลาดตัว

แล้วเขาก็เริ่มชักเกร็ง

แม่ไม่ไม่เห็นว่าเขาอาเจียนหรือเปล่า

แต่อันนี้คือสองคนแรกที่ที่เกิดอาการเนี่ยคือแม่กับลูกชาย

ลูกชาย น่าจะสี่สิบแปดนะคะ
แต่ทีนี้คือพอพอมันเกิดข่าวขึ้นมาเนี่ย
ก็บอกว่ามาจากเหล้ายาดองของ ลุงนัทเนี่ย ลุงนัท

เรามีใครเห็นไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างในในสูตรนั้นอะไรยังไง

เหล้ายาดองในพื้นที่เนี่ยซอยสถาพรใช่ไหมฮะ
หมู่สามตะบนเสม็ดใช่ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ลุงนัทเขาเปิดร้านขายแบบไหนอะไรยังไงเป็นซุ้มยาดองแบบที่เราเห็นไหม
ไม่ค่ะ เขาจะเป็นโต๊ะแบบ โต๊ะสี่เหลี่ยมธรรมดา ไม่ค่ะ
มาถึงเขาก็จะตั้งวางไว้ไม่กี่ขวดประมาณ สามถึงสี่ ขวด
แถวนั้นทั้งซอยเนี่ยจะเป็นลักษณะ บ้านบ้านเช่าบ้านหลังอยู่ติดติดติดติดกัน

ไม่ใช่ค่ะมาจากที่อื่นย้ายมาจากที่อื่น

ถ้าตามข้อมูลก็คือลุงนัทหรือว่านายณัฐพลเนี่ยอายุห้าสิบสาม มาจากที่อื่นประมาณปีหนึ่ง ใช่ค่ะ
มาถึงมาขายเหล้ายาดองเลยไหม
ไม่ขายโรตีสายไหมก่อน อ่า อ่าเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยปล่อยเงินกู้ ครับ
มาสิบห้าวันหลังเนี่ย มาเริ่มขายยาดอง

ค่ะ ตอนครั้งแรกที่เขาเอามาสิบห้าวันเนี่ย
คือเขารับมาจากข้างนอกเพราะว่ามีคนมาส่งเห็นมีคนมาส่งอยู่
แต่พอตอนหลังนี่เขาเขาพูดเองว่าวันนี้เขามีสูตรใหม่
เขาคิดสูตรใหม่ขึ้นมาเขาบอกเพื่อนเขาที่เขากินกันประจำที่อยู่หน้าบ้าน
แต่เพื่อนเขาก็ไม่รู้ว่าสูตรนั้นมันเป็นอะไรเพื่อนเขาก็ซื้อกิน

เพราะฉะนั้นลุงนัท ยาดอง เหล้ายาดองของลุงนัทเนี่ย
จะไม่ใช่แบบที่เราคิดภาพถึง
มีซุ้มมีขวดมีโหลสีแดง สีชมพูมีงูมีตะขาบมีอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ ไม่ใช่ ไม่มีเลยค่ะ

ลุงนัทจะมีเหล้ายาดองใส่ขวดลักษณะขวดเครื่องดื่มชูกำลัง

กลมก็มี คนก็มาซื้อไป ใช่ค่ะ ใช่

ซึ่งก็ไม่มีใครเห็นในหมู่บ้าน
แม้แต่คนที่เขาซื้อมาดื่มแล้วก็เกิดอาการ

เขาก็ไม่เห็นว่าเป็นสูตรอะไร

เห็นเขาพอเกิดเรื่องแล้วเขาถึงพูดกัน

คือพอเกิดเรื่องแล้วเขาถึงมาพูด
ว่าตานัทเนี่ยไปพูดให้คนที่เขากินฟังครับ

เพราะว่าที่แพทย์ระบุนะฮะเบื้องต้นเนี่ย
ก็คือเมธานอน
เมทานอนมัน มันคือแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ ครับผม
ก็ขออนุญาตแชร์ในมุมมองของความรู้ทั่วไปวิทยาศาสตร์

ก็จะมีการใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะครับ ครับ
เมทานอลเนี่ยก็เป็นตัวกลุ่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งนะครับ

แต่ว่าพี่น้องกันถ้ามันมีคาร์บอนสองอะตอม

เหล้าที่เรากินทุกวันเนี่ยจะเป็นเอทานอล
แต่ว่าตัวเมทานอลหรือว่าเมทิลแอลกอฮอล์เนี่ย
มันจะเป็นสารเคมีที่ใช้ได้เยอะในทางอุตสาหกรรม
แต่ว่าบางครั้งก็มีการใช้ในการที่จะสกัดสารเป็นตัวทำลายต่าง
ในกระบวนการผลิตเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันจะปนเปื้อนได้
แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่คนไปซื้อแอลกอฮอล์ตามร้านค้าเนี่ย
ถ้าเผื่อไม่ระบุว่าเป็นเอทานอล
อาจจะได้แอลกอฮอล์ที่เป็นเมทานอลมาเมทิลแอลกอฮอล์มา

อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่ซื้อแอลกอฮอล์เนี่ย
อาจจะเป็นแอลกอฮอล์ประเภทเมทานอลหรือว่าเมทิลแอลกอฮอล์
ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เราบริโภคอยู่ในสุรา
เพราะฉะนั้นถ้าคิดภาพตามนะฮะท่านผู้ชมครับ
หรือว่าน้องอาร์มคุณพี่วิพา
ลุงนัทบอกว่าไม่รับมาขายละ

อาจจะผสมอะไรขึ้นเองก็แล้วแต่จะใส่แล้วมั้งไม่รู้
แต่แน่นอนว่ามันต้องมีเหล้ามีแอลกอฮอล์
ลุงนัทไม่รู้ว่าไปเอาแอลกอฮอล์ แบบไหนอะไรยังไงมา
คือประเด็นก็คือว่าเราเองยังไม่ทราบว่าในในขวดที่ ได้ผสมเป็นยาดองเหล้าครับ อืม ครับ

อาจจะเป็นเหล้า มีแอลกอฮอล์มีเอทานอลหรือว่ามีเมทานอล

มีตัวสัตว์อย่างเช่นสัตคาบคางคกหรือว่างู
หรือว่าอาจจะมีสมุนไพรผสมด้วย
อันนี้เป็นเรื่องของวัตถุดิบในการผลิต
อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการผลิต
ว่าผลิตอย่างไร ผสมกันยังไง ให้ความร้อนหรือว่าจับมาผสมกัน
ผสมกันแล้วเนี่ยเอาไปเก็บรักษายังไงบ้าง
เพราะว่ากระบวนการต่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปฏิกิริยาเคมีซึ่ง
มันสามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาต่อกันได้
เวลาที่เราใช้แอลกอฮอล์เนี่ยครับเราใช้แอลกอฮอล์เพื่อที่จะละลายเอาตัวยาออกมา
เช่นถ้าเปิดเป็นตำราแพทย์แผนโบราณเนี่ยเราก็จะเอาแอลกอฮอล์มาละลายตัวยาออกมา
เพราะว่ายาบางตัวมันละลายในแอลกอฮอลได้ดีกว่าในน้ำ
เพราะฉะนั้นมันก็มีที่ใช้อยู่ในแพทย์แผนโบราณ
แต่ว่ายาดองเหล้าเนี่ยเราเองไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า
แอลกอฮอล์ที่ใส่เข้าไปในกรณีนี้ เป็นแอลกอฮอล์แบบไหน
เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับทาเฟอร์นิเจอร์ ผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม
เป็นแบบประเภทที่ใช้เป็นหัวน้ำหอมหรือเปล่า
ซึ่งไม่ใช่เกรดที่ใช้สำหรับการบริโภค
ไม่ใช่เกรดที่ใช้สำหรับการการดื่มเป็นเป็นเหล้าทั่วๆไป
เพราะฉะนั้นเกรดแบบนี้มันใช้ในทางอุตสาหกรรม
ซึ่งก็ต้องส่งตรวจต่อไปว่าองค์ประกอบเคมีเนี่ยมันมีสารอะไรบ้างครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจที่บ้านเช่าของลุงนัทนะครับท่านผู้ชมครับ

เราก็เลยต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาตามตัวได้
ทีนี้ก็จะรู้ว่าลุงนัทใส่อะไรลงไปบ้าง

แน่นอนว่าก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์
จากหลักฐานที่ที่ได้ในบ้านของลุงนัท
ว่าในสูตรผสมเหล้ายาดองของแกมีอะไรบ้าง

แอลกอฮอล์ที่เจอที่แกเอามาทำเหล้ายาดองเนี่ย
ถ้าในกลุ่มแอลกอฮอลมันมีสองประเภท ครับ
แบบกินได้กับแบบกินไม่ได้

ซึ่งจะใช้เวลาอีกสักประมาณสิบห้าวัน

แล้วก็ดูที่แหล่งที่มาของแกลลอนแอลกอฮอล์ที่เจอครับ
ถ้าเผื่อเขียนว่าเป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ข่าวบอก
แต่ว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ที่สำหรับการใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในกระบวนการตรงนี้มันมีสารปนเปื้อนอื่น
ถ้าผสมอยู่ด้วยในปริมาณมากมันก็จะเป็นพิษค่อนข้างเยอะ
ตอนที่เห็นคนที่เขาเกิดอาการในวันนั้นน่ากลัวไหม น่ากลัว น่ากลัวค่ะ น่ากลัว
แบบ ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหม เขา นอน ใช่ ตาเขาเหมือนก็จะหลุดออกมาเลย
คือหมายถึงว่า ตาบวม ตาถลน ตาเขาถลนออกมาทั้งออกมาเลย
คนที่เป็นเป็นลูกอะ
การถลนนี้คืออะไรครับ คือ อาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงนะครับ
แต่ว่าถ้า มันอาจจะเป็นความผิดปกติของระบบสายตาการมองเห็น อั้นจากข้างในออกมา
หรือว่าเกี่ยวข้องกับระบบประสาทตา หรือว่าเกี่ยวข้องกับสารน้ำในร่างกาย
เพราะว่าตาถลนคงไม่ได้เกิดเป็นสิ่งแรก มันคงเปิดสักระยะหนึ่งเกิดอาการอื่น
อย่างเช่น อาเจียนคลื่นไส้ก่อนปวดท้องก่อน เกิดการกล้าม การชักของกล้ามเนื้อ ครับ
แล้วตาถลนก็อาจจะเกิดได้ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้อง กับระบบสายตาที่ผิดปกติอืม
ซึ่งอย่างที่เอ่อเห็นการแถลงข่าวครับก็มีการสงสัยว่าเมทานอลอาจจะเป็นสาเหตุ
เพราะว่ามันคับคล้ายคับคลากับอาการพิษของเมทานอน
แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีการแถลงข่าวยืนยันถึงพิษวิทยาที่มันเกิดขึ้นครับ
แต่ว่าสิ่งที่ฟังจากข่าวนี้ดูน่าจะคล้ายกับพิษของของเมทานอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงหน้านะครับแล้วก็ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ตามเจ้าหน้าที่ไปด้วย ความคืบหน้าของคดีจะเป็นอย่างไรนะครับ
ในส่วนของลุงนัทเนี่ยนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของยาดองเหล้าสูตรมรณะที่เกิดขึ้นที่สเม็ดชนบุรีเนี่ย
จุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คือจะต้องตามตัวคนขายให้ได้ด้วยนะครับ
ก็จะได้รู้ว่ามีส่วนผสมอะไรลงไปบ้างใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ
ซึ่งคนนั้นก็คือลุงนัทเมื่อสักครู่นี้ที่สอบถามข้อมูลกันจากพี่วิพาดา
ที่เป็นผู้ที่ดูแลหมู่บ้านแล้วก็น้องอามหลานของคุณยายที่เจ็บหนักอยู่ที่ไอซียูเนี่ย
บอกว่าลุงนัทพอเกิดเหตุ ก็ไปเลย พอรู้ว่าทุกคนที่เกิดเหตุเนี่ย ไปเลยค่ะ
มาจาก เหล้ายาดองของตัวเองไปเลย อืมปกติแกดื่มของแกเองมั้งไหมเนี่ย ค่ะ ไปคืนนั้นเลย
ไม่ดื่มค่ะแกจะกินแต่เบียร์อย่างเดียว อ๋อแกไม่แกไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่ม
แสดงว่าของตัวเอง อ๋อเลยก็เลยไม่ได้เป็นอะไร ไม่กินกินค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุยกันต่อตอนนี้นะครับมีท่านภูมิกับการสพเสม็ดจังหวัดชนบุรีนะครับ
อยู่ในสายกับเรานะครับที่ทาง ถามตรงๆนะฮะท่านพันตำรวจเอกวัชรวิทย์นิธิวรรัตน์นะครับ
จะได้ให้ข้อมูลกันสวัสดีครับท่านภูมิกับครับ ครับ ครับสวัสดีครับผม
ท่านภูมิกับไม่ทราบว่าตอนนี้เราพอจะทราบเบาะแสของลุงนัทหรือยังครับ
ว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ เอ่อตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่ทราบนะครับแต่ ว่าทางทางฝ่ายสืบสวนนะครับ ครับ
เราได้สั่งการให้ เอ่อออกสืบสวนติดตามอย่างอย่างกระชั้นชิดครับ คาดว่าน่าน่าน่าจะพยายามหาให้ได้เร็วที่สุดครับผม ครับ
ครับลุงนัทนี่ชื่อจริงคือนายณัฐพลใช่ไหมครับท่านผู้กำกับเอ๊ะผมเห็นเขานามสกุล ครับผมครับผม
ตาเดียวนี่คือเป็นนามสกุลหรือเป็นฉายาเขาหรืออะไรยังไงฮะ เออ น่าน่าจะเป็นเป็นเป็น เอ่อตาตาน่าจะมีข้างเดียวข้างน่าจะบอดครับ อ๋อ
ก็เลยเรียกกันว่านาย ลุงนัทตาเดียวหรือว่านายนัทพลตาเดียวใช่ไหมฮะ ครับครับผม ครับผม
ถือว่ามีความสำคัญกับคดีเลยไหมครับสำหรับนายนัทพลตอนนี้ ครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็น
เป็นเป็น บุคคลที่สำคัญในคดีนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นคนที่จะ ทำให้เราทราบว่า
ส่วนผสมที่เขาเอามาทำเป็นเหล้านะครับ อะไรยังไงบ้างนะครับ ครับ ครับ แล้วครับ ต้องตอนนี้เราได้แจ้งข้อหา
หรือยังฮะหรือว่ายังต้องรอการนำตัวมาให้ได้ก่อน ครับเบื้องต้นก็คือทางทางตำรวจเอ่อได้นำส่ง
ตัวเหล้านะครับยาดองที่ว่านี้นะครับไปตรวจนะครับเพื่อที่จะทราบว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น
สารอะไรอยู่ในในในเหล้าที่ว่าดังกล่าวนะครับครับซึ่งเมื่อเราได้ผลการตรวจมาแล้วเนี่ย
เราก็พินาเพื่อประกอบเป็นการตั้งข้อหาแจ้งในการตั้งข้อหาของของของคุณลุงรัฐพลเนี่ยครับ
ครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนเจ็บหรือว่าคนเสียชีวิตเนี่ยคือเราต้องไปดูก่อนใช่ไหมครับ
ว่าในตัวเหล้ายาดองของลุงนัทมีอะไรบ้าง ครับครับใช่ครับใช่ครับผมเพราะมันส่วนประกอบข้างในอะครับผม
ครับที่ไปตรวจที่บ้านของลุงนัทในวันนี้เราได้ตัวเหล้าที่มีคนเจ็บคนเสียชีวิตเขาดื่มล่าสุดเลยไหมฮะ เออก็
ก็นอกจากจะไปเจอไอ้พวกขวดขวดเปล่าอะไรแล้วนะครับแล้วก็เจอเจอเหมือนจะน่าจะเป็นเหล้าตัวที่ว่าขายให้กับคนที่บาดเจ็บนะครับ
บรรจุอยู่เจอเจออยู่ขวดหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็ ยึดมาตรวจสอบแล้วก็ส่งไปตรวจสอบครับผม
ครับการตรวจสอบเราส่งส่งไปที่ไหนฮะท่าน เออส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับผม ครับ น่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็นสูตรผสมคังคกผสมรากสามสิบแล้วก็เหล้าขาวเนี่ย
คือเท่าที่ค้นค้นไปไปเอาหมายค้นนะครับหมายค้นของศาลจังหวัดชลบุรีไปตรวจค้นเนี่ย
ก็ไม่พบนะฮะไม่พบของที่ว่านี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่ ยาดองมรณะสูตรผสมคังคกกับรากสามสิบใช่ไหม
ครับก็ตอนนี้ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ
ก็คงต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ออกมาก่อนครับ
ครับผู้ที่เขาบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทางญาติญาติเขาจะต้องไปแจ้งความที่สพเสม็ดไหมฮะ
ครับครับครับตรงนี้ผมก็แจ้งทางพนักงานสอบสวนนะครับ
ให้เร่งรัดติดตามทางผู้เสียหายเนี่ยมาสอบปากคำในฐานะผู้เสียหายในในในคดีนี้นะครับผม
ครับครับผมครับท่านภูมิกับครับขออนุญาตขอความรู้หน่อยฮะ
อย่างยาดองเหล้าอย่างนี้เขาผสมหรือว่าปรุงสูตรแล้วก็ขายกันเองได้เลยไหมฮะ
ไม่ได้นะครับจริงจริงมันมันต้องต้องขออนุญาตนะฮะ ไม่น่าได้ไม่ได้ครับผม ครับ อืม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
ใช่ใช่ใช่แม้กระทั่งการจำหน่ายก็ต้องมีใบอนุญาตครับผม อืมแต่แต่เดี๋ยวนี้มันก็เห็นกันแทบทั่วไปเยอะแยะนะฮะ
ก็ทางตำรวจเองก็ บางไปตรวจหลายๆที่ก็มีใบอนุญาตจำหน่ายนะฮะ หลายๆที่เขาก็มีใบอนุญาตจำหน่าย นะครับแต่ว่าตรงไหนที่มีพบการกระทำความผิดเราก็ดำเนินการจับกุมครับผมครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นตรงลุงนัทก็ต้องมาดูว่ามีอะไรถูกต้องหรือเปล่า ครับผมก็ก็คงจะต้องถ้าถ้าเมื่อได้ผลแล้วเนี่ย
ก็คงจะต้องพินาแจ้งว่าออกหมายจับในส่วนของของคุณลุงนัทเนี่ยก็คงทุกข้อหานะฮะที่ที่เขา
ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ ขอบพระคุณนะครับครับผม
ก็ชัดเจนแล้วครับว่าเรื่องของเหล้ายาดอง
ความจริงแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
สำหรับผู้ที่จะเป็นผู้ขาย
เรื่องการจำหน่ายสุราหรือว่าคนที่จะปรุงสูตรขึ้นมา
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็เป็นเรื่องของแพทย์แผนไทยใช่ไหม
จริงเรื่องของยาดองเหล้าก็เป็นปัญหามานานแล้วนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยก็ มีการใช้เหล้าเนี่ย อืม

ในการที่จะทำเป็นยาตำรับแผนโบราณ
แต่ว่าการทำก็ต้องอยู่ภายใต้ของแพทย์แผนโบราณ
ก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีทักษะในการเตรียมยามีตำรับ
ซึ่งกฎหมายของบ้านเราก็จะต้องมีกำหนดว่า
แอลกอฮอล์ต้องมีปริมาณที่ไม่สูงกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อย่างเช่นอาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะถือว่าเป็นเป็นตำรับยาแผนโบราณ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลภายใต้ตัวพระราชบัญญัติยา
แต่ว่าถ้าเผื่อแอลกอฮอล์ที่สูงๆเช่นพวกเหล้าขาวหรือว่ายาดองเหล้า
ซึ่งมักจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงมากๆ
เพราะฉะนั้นมันก็จะตกไปสู่เรื่องของสุรา

ถ้าเผื่อผมจำไม่ผิดนะครับเป็นสุราผสม

ในการที่จะอนุญาตให้ผลิตได้หรือเปล่า
แล้วก็ถ้าขายก็ต้องเป็นเรื่องของพรบควบคุมการจำหน่ายแอลกอฮอล์
เพราะฉะนั้นมันจะใช้กฎหมายคนละตัวกัน
อันนี้ก็ต้องมาคุยกันว่าเรื่องของยาดองเหล้าจะจัดการยังไง
เรื่องของการขายเหล้าจะจัดการยังไง

แต่ในพื้นที่เขาก็หาซื้อดื่มกันประจำเลยใช่ไหม

เดี๋ยวกลับมาคุยช่วงหน้า

ครับ ท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านที่ ซอยสถาพรที่หมู่สาม

ไปดื่มเหล้ายาดองของลุงนัท
แล้วก็ทั้งเสียชีวิตแล้วก็เจ็บ

แต่ว่าเนี่ยมันจะสะท้อนถึงสิ่งต่างในบ้านเราด้วยนะครับ
ท่านที่ชอบดื่มแล้วก็หาซื้อดื่ม
โดยที่ไม่ได้ไปเจอร้านที่เขาทำอย่างถูกต้อง

พี่วิพาดากับน้องอาร์ม
บอกว่าความจริงแล้วในชุมชน เขาก็ดื่มกันเยอะ

ทำไมทำไมเขาถึงนิยมดื่มเหล้ายาดอง
ราคาถูกใช่
หนูว่ามันราคาถูกแล้วก็น่าจะหาซื้อง่าย
แต่ปกติเราดื่มกันมันก็ไม่ได้เป็นอะไร

ปกติเห็นคนในซอยดื่มก็ไม่เป็นไรนะคะ

คุณยายของน้องอาร์มตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
อยู่ที่ไอซียู
เห็นยายในวันนั้นแล้วเนี่ย

ก็ อยากให้ทุกคนแบบ ดูไว้ค่ะ
รู้ไหมว่าอย่าดื่มเลย

ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ยายดื่ม
ถือทั้งครอบครัวจะบอกยายเสมอว่า
เลิกดื่มเถอะอย่าดื่ม

อยากให้มีเรื่องพวกนี้เข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่บางทีแบบพอห้ามคุณยายคุณยายก็แอบไป

ชอบรสชาติหรือว่ามันรู้สึกว่ามันบำรุงกำลัง

ใช่น่าจะเป็นเพราะว่าดื่มแล้วรู้สึกแบบ
นอนหลับมีกำลังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ดื่มเรื่อยมา จนมาเจอเนี่ยแหละ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ของลุงนัทเนี่ย ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนอะคุณยายไม่ไม่
เคยดื่มยาดองแบบนี้ค่ะคือคุณยายเขาไม่ได้ดื่มประจำอะ

อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจว่ายายดื่มเป็นแบนหรือเปล่า

เพราะว่าไม่เห็นกับตาว่ายายดื่มจริงไหม
ตอนนี้น้องอาร์มไป แจ้งความแล้วใช่ไหม
ค่ะคุณแม่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว อืม
แจ้งความกรณีที่เกิดขึ้น
อันนี้ตำรวจเขาบอกให้ไปแจ้งความหรือว่าเรามีหรือเราไปแจ้งความเองเลย

ใช่เป็นคนบอกให้พาให้เขาไป
แล้วก็ตามพวกที่เสียหายไปให้หมด

เพราะไม่ได้มีแค่แถวชุมชนเราใช่ไหม

ตามที่เขาเล่ากันมานะคะว่ายังไปฝากขายที่อื่นอีก

บอกชาวบ้านว่าใครซื้อไปดื่มอะไรยังไง
ใช่ค่ะสาธารณสุข ไป

กระจายว่ายังไงบ้างบอกว่ายังไงได้ยินไหม

คือถ้าหากว่าพบเจอ

ก็คือให้เอามาให้ให้ทางสาธารณสุข ตรวจก่อน

เสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมที่หนักๆเลยใช่

วันเสาร์ไม่มี วันเสาร์ไม่มีตั้งแต่สิบโมงค่ะ

ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปซื้อเจ้าเดียวกันอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่หลักฐานที่เจอก็เจอขวดลักษณะเครื่องดื่มชูกำลังอยู่

เขาบอกว่าให้เอามาลองกินก่อน
ถ้ากินดีแล้วจะให้มาวางขาย

ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครแล้วใช่ไหมที่ที่มีอาการออกมา

หมู่บ้านจัดสรรซอยจัดสรร

ก็เลยรวมเป็นทั้งหมดสิบแปดลาย สิบแปดลาย
ถ้านับอีกลายหนึ่งเขาน่าจะลืม
ทำไมลุงนัทเขาเขาทำอะไรสงสาร

ว่าเขาไปทำอะไรยังไง สงสัยเหมือนกันว่าเราแบบ คิดได้ไง
แล้วการที่พอเกิดเหตุอย่างนี้แล้วไปเลยเนี่ย

เนี่ย รู้สึกยังไง?

ถ้าบอกอะไรกับลุงนัทได้เนี่ย
นัทฟังอยู่เนี่ยลุงนัทตาเดียวฟังอยู่เนี่ยจะบอกว่ายังไง

ทำเองก็ต้องลองกินดูว่าเขาจะมีอาการแบบนี้ไหม
เขาจะได้รู้ไงว่าความรู้สึกของคนที่เขากินไปแล้วเขาเป็นยังไง

เพราะตามข้อมูลลุงนัทเองก็ไม่เคยกินเหล้ายาดองของตัวเองเลย
ที่เห็นนะเพราะว่าเห็นอยู่ทุกวันไม่เคยเห็นเขากิน
ชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงบ้างลุงนัท
เขากลับเขาค่อนข้างเก็บตัวอยู่อยู่ในบ้าน
แล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะออกไปทำธุระอะไรของเขาก็ไม่รู้
เขาก็กลับเข้ามาเขาก็อยู่ในบ้าน

คนเดียว ช่วงเย็นถ้า เพื่อนเขากลับจากทำงานมา
ที่เขากินเหล้าด้วยกันเขาก็จะออกมา กินพักนึงแล้วเขาก็เข้าไปต่อ
ซึ่งออกมากินกับเพื่อนก็คือ กินเบียร์
กินเบียร์แต่เพื่อนเพื่อนเขากินยาดอง
ตัวเองก็ไม่เคยกินเหล้ายาดองอะไรของตัวเองเหมือนกัน ใช่
แต่ภาพในวันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าลุงนัททันเห็นคนอื่นหรือเปล่าที่เขาเจ็บ
ไม่เห็น เห็น เขาตายอะไรกันเนี่ยใช่ไหม
เห็นไหม ลุงนัทเห็นลุงนัทเห็นเห็นรอบที่รอบแรกเลยเทสแรกเลย
เขา อยู่ เขาอยู่ค่ะ เคสแรกเลยเขาเห็นเขายังเอากล้องไปถ่ายเลย

มือถืออย่างนี้หรอ ใช่เอามือถือเนี่ยไปยืนถ่ายอยู่
เอาเหรอ ถ่ายแล้วยังไง ค่ะ ถ่ายแล้วแป๊บเขาก็กลับไปบ้าน
เขาก็เหมือนเป็นปกติไม่ได้เกี่ยวกับเขา
เขาก็คงคิดว่าไม่ใช่ของเขาอะไรหรือเปล่า
เพราะตอนนั้นระหว่างนั้นมีแต่คนเขาคิดว่าเขาโดนผีเข้า
หรือว่าโดนยาสั่งอะไรประมาณนี้เขาก็คุยกันทั่ว
คนแรกที่บอกว่า ตาถลนออกมา

ไม่ค่ะ เห็นแค่ปอเต็กตึงวิ่งเข้าไปเฉยๆ

ถ้าช้ากว่านั้นก็ไม่รู้ยังไง

กลัวจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ซึ่งค่อนข้างก็จะลำบากกันหน่อย
สำหรับครอบครอบครัวเนาะ ต่างคนก็ต่างมีภาระที่จะต้องดูแลลูกหลานอีกไหนถ้าเกิดยายฟื้นมา ถ้ายายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมันก็จะ
ลำบากค่าใช้จ่ายก็ต้องสูง อืม อาจารย์แกงถ้า ฟัง จากประมวลเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ย
คิดว่าเรื่องนี้ มันจะทำให้เราจะต้องไป ไปดูไป จัดการหรือว่าไปทำอะไรให้มันเข้มงวดอะไรมากขึ้น ครับ
ในฐานะที่ผมก็เกิดที่ร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นคนอีสานเนี่ยก็รู้สึกว่า
ยาดองเหล้าเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วครับ แล้วก็แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
เราจะต้องมาคุยกันว่าตกลงมันเป็นยาหรือว่าเป็นเหล้า เพราะฉะนั้นถ้าเปิดเป็นยามันก็เป็นยาแผนโบราณแล้วก็ต้องมีหน่วยงานทางกระทรวงสาธารณสุข
มาตรวจคุณภาพ เพราะการจะใช้ยาเนี่ยก็ต้องใช้ถูกกับคนถูกขนาดถูกวิธีการ แล้วก็ต้องรู้ว่าจะกินเพื่ออะไร นี่มีตัวยาอะไรบ้าง
แต่ถ้ามันเป็นเล่ามันก็เป็นเรื่องของสรรพสามิตต้องมีเรื่องของการผลิตเล่าต้องมีการจำหน่ายเล่าต้องมีการควบคุมเล่าแต่ยังไงก็ตามแต่เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคก็ต้องมีการเยียวยาต้องไปช่วยเหลือว่าถ้าเผื่อคนเตรียมเองก็ไม่รู้ลุงทำเองลุงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้แอลกอฮอล์ที่มาใส่เนี่ยเป็

ดองอะไรยังไงหรือ มีอะไรมีอยู่ในนั้นหรือเปล่าเราไม่เห็นอะ เราเห็นแค่เขาวางขายแค่นี้ค่ะ
ส่วนคนทำก็ต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ใช่ ครับผม
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ผมขอบคุณครับสวัสดี ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงๆนะครับท่านผู้ชมครับติดตามความคืบหน้าของข่าวสารต่างๆ
วันนี้ผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับพบกันวันพฤหัสนะครับพรุ่งนี้งดนะครับสวัสดีครับ